เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูของดีที่นี่

ไปดูค่ะ มาหาเห็ดแล้วดูมีของดีอะไรให้กิน น้อยคนที่จะได้กินนะเคยกินไหมวุ้นไม้ไผ่อะ
ประกันได้เคยกินไม่กี่คนหรอก วุ้นไม้ไผ่แต่ข้างล่างเป็นวุ้นอะเออเออนี่เห็นไหมเนี่ยวุ้นไม้ไผ่นี่เห็นไหม อร่อย เขาบอกเป็นของกินที่หายากและน้อยคนจะได้กิน
แล้วหนึ่งในคนที่เคยกินคือ

ใช่มันเป็นวุ้นที่อยู่ในไม้ไผ่จากธรรมชาติ
ไม่ได้มีใครไปใส่เจลาตินอะไรใดทั้งสิ้น

เพราะมันเหมือนมันเป็นน้ำที่อยู่ในกระบอกไม้ไผ่
แต่ทีนี้คือเขาจะเอาไปแบบเป็นทำยำเป็นอะไรอย่างนี้
ลักษณะคล้ายเยลลี่แต่ นิ่ม เหมือนแบบ พุดดิ้งนิด นึงอะน้อยคนที่จะ ได้ กินนะดูนี่

มันจะจืดมันจะไม่มีรสชาติเพราะมันเป็นน้ำเฉยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าจริงมันทานได้นะมันเป็นมันเป็นวิธีการของของชนเผ่า
หรือว่าชาวเขาอะไรประมาณนี้ที่เขาหาอาหารตามธรรมชาตินี่แหละค่ะ
เขาจะเรียกชื่ออีกชื่อนึงว่ามาเซลาหู

มาแซลาหูเป็นภาษาของของชนเผ่าชาวเขาเขา
ทางภาคเหนือทางเชียงราย
ดิฉันเคยเข้าไปอยู่กับเขาในของอาคา
ค่ะ นี่ถ้าไม่มีช้อนเนี่ย

เออจริงคุณแล้วบอกเลยว่า

คือตอนนั้นดิฉันเคยเข้าไปศึกษากับชนเผ่าอาขาเขาอะค่ะ
แล้วเขาก็ผู้ให้ความรู้คือชื่ออาแป
แปลเขาบอกว่าวุ้นไม้ไผ่เนี่ยเอาไปทำยำ
หรือคุณจะทำของหวานอะไรอย่างนี้ก็ได้
มันจะไม่มีกลิ่นไม่มีสีและไม่มีรสชาตินะคะ
ใครได้ทานวุ้นไม้ไผ่แบบนี้ถือว่าโชคดีมาก
เพราะว่ามันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ

ถึงจะรู้ว่าไม้ไผ่ลำไหนถึงจะมี
มันต้องมีวิธีดูเนาะว่าลำไหนเป็นยังไงบ้างใช่ไหม
มันเหมือนเป็นน้ำที่ได้รับการคัดกองจากธรรมชาติจริง